ดีกว่าค่ะมาที่เลขเด็ดไม่เชื่ออย่าลบหลู่ต้องมาดูบันเทิงไทยรัฐค่ะ
คุณจินตรากับพี่ฮายอภพรเมานิดนึง
เพราะว่าจินตลาเนี่ยเห็นเงียบถูกเพียบนะจ๊ะ
โดยเฉพาะการไปไหว้พญาเต่างอยของนางนะคะนี่
ส่วนพี่ฮายบอกว่างวดนี้ซื้อไปหลายหมื่นแล้วน่าจะถูกบ้าง
คัลเลอร์สเปซมีขันน้ำมนต์ให้ส่องด้วยหรือเปล่า มีมี

นะจ๊ะไปฟังน้องจินกับพี่ฮายเลยจ้า

ช่วงนี้ยังว่าท่านได้ไปไหว้พญาเต่างอย
ก็เลยยังบ่ทันได้ไล่เลขอิหยังอะค่ะยัง

มีในใจอยู่บ่คะอายุแม่จังสิบ่คะ
อายุแม่ตอนนี้ก็ประมาณ
ค่ะแล้วก็อายุหนูก็จะย่างเข้า

ค่ะ บวกลบเอาเด้อ
ไม่ต้องไปซื้อหรอกค่ะมันก็ เอาตามเอาตามสะดวกค่ะ เอาตามสะดวก
จังใดก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกท่าน
โชคดีก็แล้วกันในช่วงปีใหม่

ตอนนี้ซื้อมาอุดหนุนรัฐบาลลอตเตอรี่มาประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วตอนนี้

งวดนี้เพราะว่าไป ไปฝั่งลูกนิมิตที่อุดรมา
เขามายัดให้ยัดให้ซื้อไปตั้งมาเจ็ดพันกว่าบ้าบอ
แล้วเมื่อวันก่อนนี้เห็นสุนารีเล่น
ซื้อไปสองพันพี่ก็ซื้อไปสามพันพี่ก็พี่เกทับเขา
อ๋อเหรอคะแล้วบอกได้ไหมคะเลขอะไร?

แล้วแต่ถ้ามันจะถูกก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรต้องเอามาค้นดูกัน

เชื่อค่ะถ้ามีเลขในใจคงไม่พุ่งเป็นหมื่นขนาดนี้

อย่างที่บอกคุณแม่เขาเนี่ยโอ้โหเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยนะคะ
วันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาวันเกิดด้วย

ใช่จะมีเลขเด็ดอะไรไปฟังคุณแม่โลดด้วยค่ะ
อายุแม่ห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ดนี่ พ่อ พ่อปั๊บเลยวันนี้เข้ามาไม่เต็มองค์ เกิดวันที่ เขามาไม่เต็มเขามาไม่เต็ม ซื้อได้แต่ซื้อพอสมควรสิบบาทยี่สิบบาทซื้อสนุกสนุกซื้อซื้อสามเก้า สามเก้าเก้า เอาเล
คุณพ่อก็เมาส์ไปสิบบาทยี่สิบบาทอะไร
แปดสิบ เออว่าไปนี่มีลูกทุ่งดังอีกท่านหนึ่งท่านไม่
ท่านไม่ประสงค์ออกนามท่านให้ดิฉันไปตาม
สองนี่เขาบอกว่านะคะเป็นเลขเด็ดหวยหน้าตึกโบราณให้มาโอโอโออาตอองพูดไม่ได้ อันนี้ก็อีกที่หนึ่ แต่สังอะพี่แจ๊คเห็นเลข

จากขันน้ำมนต์นะคะ นาค น้อย ใช่เขาบอกว่าลองไปส่อง นี่มันขึ้น มาขนาด นี้หรือว่าตั้งใจหยอด